เนื่องมาจากในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสามสิบกันยายนเนี่ยนะคะ
สวนสัตดุสิตปิดตัวลงไปเรียบร้อยแล้ว

บรรดาสัตว์ต่างน้อยใหญ่เนี่ยเขาไปอยู่ที่ไหนกัน

แต่ว่าจะมีที่ไหนกันบ้างเนี่ยไปต้อนรับกันค่ะ

พี่สิงโตพี่ช้างพี่เสือ

เขามารอต้อนรับบรรดาสรรพสัตว

ไปกันที่จังหวัดนครราชศรีมากันก่อนเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่สวนสัตว์เขามายืนรอต่อแถว

โดยเจ้าหน้าที่องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย

ก็นำรถบรรทุกหกล้อจำนวนสองคันนะคะ
บรรทุกสัตว์ป่าเคลื่อนย้ายมาจากสวนสัตว์ดุสิต
เดินทางมาถึงสวนสัตว์นครราชศรีมาเรียบร้อย

นำสัตว์ป่าชนิดต่างมาเลี้ยงดูภายในสวนสัตว์แห่งนี้
นายเทวินรัตนวงสวัสดิ์นะคะผู้อำนวยการสวนสัตว์นครราชศรีมา
ท่านก็บอกว่าสวนสัตว์แห่งนี้ได้รับมอบหมายให้นำสัตว์มาจากสวนสัตว์ดุสิตทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง ชนิด
รวมจำนวน สี่ร้อยสิบสาม ตัว ก็จะทยอยนำมาทีละล็อตแบบที่เห็นนี่นี่
ล็อตแรกนะคะก็คือประเภทสัตว์เลื้อยคานอันนี้คืออีกวาน่าหัวแร็ด
อีกัวน่าหัวแรดเนี่ยเคลื่อนย้ายมาในล็อตแรกแบบนี้นะคะแล้วก็ยังมีตะกรวดสวรรณาด้วย
มาจากสวรรค์หน้า ตะกรวดสวรรณามาจากดุสิตค่ะคุณมาจากสวนสัตว์ดุสิตค่ะคุณ
ไม่ได้มาจากสวรรค์ไม่ใช่ค่ะนะคะแล้วก็กิ้งก่าหางลิงนะคะ
กิ้งกะหางลิงก็มีมังกี้เทลก็มีนะคะมีหลายชนิดเลย
แต่ว่าอย่างที่บอกก็จะมีพวกสัตว์เลื้อยคลานรวมไปถึงตะภาพเผือกแบบนี้เป็นต้น
ส่วนที่เหลือที่หลายคนสงสัยอย่างงูอนาคอนด้า
เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดต่างเนี่ยก็จะทยอยนำมาให้หมดภายในเดือนพฤศจิกายนนี้
ค่อยมาค่อย ค่อยมาเดี๋ยวมาออกลูกออกหลานกันด้วยเนี่ยนะคะซึ่งสัตว์ทุกตัวก็จะมีเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิด
เพื่ออะไรรู้ไหม ให้สัตว์เหล่านี้ปรับตัวกับที่อยู่ใหม่ได้เร็ววัน อะไร
คาดว่านะคะสัตว์เหล่านี้จะปรับตัวในเวลาอันรวดเร็วไม่นาน
แล้วก็จะกลายเป็นสมาชิกใหม่ที่จะช่วยมาดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมที่สวนสัตว์นครราชสีมาเพิ่มมากขึ้นด้วย
แล้วก็ยังไม่หมดมีอีกหนึ่งจังหวัดก็คือที่สวนสัตว์เชียงใหม่
ที่นี่ก็คึกคักไม่แพ้กันเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเพิ่งมีการจัดพิธีต้อนรับหมีโคอาล่าจากสวนสัตว์ดุสิต
โดยหมีโคอาล่าทั้งสองตัวเนี่ยเดินทางมาจากสวนสัตว์ดุสิตนะคะมีชื่อว่าฟูล่า
ฟูล่าเนี่ยเป็นเพศผู้อายุสิบหกปีและเวียงพิงเพศเมียแปดปี
แต่ว่าถือว่าหมีโคล่าสองตัวนี้เป็นการกลับคืนสู่บ้านเกิดอีกครั้งหนึ่ง
หมายความว่า เนื่องจากว่าหมีโคล่าสองตัวนี้เคยอยู่ที่นี่มาก่อนเมื่อสี่ปีที่แล้ว
สี่ปีที่แล้วเคยอยู่ที่นี่ ใช่ถูกต้องโดยฟูล่าเพศผู้เนี่ยพอกลับมาถึงบ้านเดิมนะที่เดิมนะ
เดินสำรวจพื้นที่ใหญ่เลยเดินวนเวียนขึ้นไปไต่ตามต้นไม้แล้วก็ส่งเสียงร้องดังมาก
เพื่อเป็นการแสดงอนาเขตของตัวเองอันนั้นเสียงช้าง มีโคล่าเสียงไงไม่รู้นะคะ เสียงช้างครับ
แต่ว่าคือเหมือนเขาคุ้นเคยอะเขาก็เลยส่งเสียงออกมาว่าเนี่ยเป็นอาณาเขตของเขาเพื่อเป็นการบอกส่วนเวียงพิงเพศเมีย
เมื่อเข้ามาสู่ถิ่นที่เคยอยู่สงบนิ่งเลยเกาะต้นไม้กินใบยูคาลิปตัสนิ่งอยู่กับที่เลย มีความคุ้นเคย อาจจะซาบซึ้งจิตใจ
ใช่นะคะ ถูกต้องเอาจริงๆนะสัตว์เนี่ยเขาจำถิ่นที่อยู่อาศัยของตัวเองได้นะได้กลับมาบ้านอาจจะน้ำตาไหล อบอุ่นใจ
นายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะท่านบอกว่าสำหรับโคอาล่าที่อยู่ในสวนสัตว์เชียงใหม่เป็นความร่วมมือระหว่างองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กับสวนสัตว์ทารองกาและสวนสัตว์เวสเทิร์นเพนประเทศออสเตรเลียนะคะ
อีกประมาณสองสัปดาห์ก็จะมีสัตว์อื่นๆจากสวนสัตว์ดุสิตทยอยสู่สวนสัตว์เชียงใหม่เช่นเดียวกัน นี่แต่ว่า เอาเจ้าโคล่าสองตัวเนี้ยมาก่อนเพราะว่า เคยอยู่ที่นี่มาก่อนกลับคืนสู่บ้านเกิดน้องๆหรือว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ไม่ต้องเป็นห่วงว่า สัตว์ที่เคยอยู่ที่สวนสัตว์ดุสิตเนี่ยเขาจะย้ายที่อยู่แล้วจะเป็นยังไงบ้าอื ม ค่ะ ครับอะฮะ ง อืม